ปิดท้ายดีกว่าตอนนี้คือฮากันมาก
ต้องบอกคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อ่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่คนแอบแอบมาดูกัน
เอ๊ะ ตัวอะไร มีอยู่เหมือนกันนะคะ
เป็นคลิปวิดีโอของนายอันโทนี่โช
เขาก็โพสต์คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในเปรู
ซึ่งในคลิปเนี่ยก็เผยให้เห็นวัตถุประหลาดนะคะ
ขนาดความสูงราวประมาณหนึ่งเมตร
วัตถุดังกล่าวมีลักษณะเป็นวัตถุเรืองแสงสีฟ้า
สามารถเปลี่ยนแสงเอ่อเปลี่ยนสีของแสงเองได้นะคะ
แล้วก็กำลังพยายามข้ามถนนฝ่าการจราจรคับข้างไปยังอีกฝากถนนค่ะ
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะ
ก็มีผู้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก
ส่วนก็เชื่อว่าคลิปดังกล่าวเป็นของจริง
เนื่องจากมีคลิปจากมุมมองอื่น
ที่ทำให้เชื่อได้ว่าวัตถุดังกล่าวนั้นอาจจะเป็นสิ่งลี้ลับจากนอกโลก
ขณะที่บางส่วนก็มองว่าคลิปดังกล่าวเนี่ย
อาจจะเป็นการตัดต่อหรืออาจจะเป็นโรนก็เป็นได้นะคะ
เพราะมันเชื่อมโยงไงคือมีสำนักข่าวอินโดนีเซียก่อนหน้านี้

แต่อันนี้เหมือนเดินใช่ไหมเหมือนตัวเล็ก
แต่มนุษย์ต่างดาวถ้าเป็นสิ่งนอกโลกเนี่ย

คิดในใจเหมือนกันว่า มันต้องลอยไปหรือมันต้องปุ๊บ

ดูไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่ไหม

สตร์ สนุกดีสนุกดี พวก สารคดีต่าง สายวิทยาอันนี้เป็นสาย สายรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้
ต่อมันเคยมีแอปที่มันเอา ยู เอฟ โอ มาตัดต่อใส่ภาพได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า ส่วนตัวไม่ค่อยเชื่อส่วนตัวไม่ค่อย สายไอที สายวิวิสายเรื่องจริง สายไอทีไง สายวิทยาการ
สายเรื่องแบบเออเราเห็นว่ามันวิทยาการมัน ทำได้ ชื่นชอบ คุณเป็นสายอะไรดีคะ โอเคอันนี้สายชื่นชอบเออจริงๆฉันก็ชอบเหมือนกัน วันนั้นนั่งคุยกันอยู่ข้าง สายชื่น ชอบศึกษา
หน้าสตูสามคนมีคุณคุปตนันอีกคน นึงนั่งคุยกันยาวเกือบลืมเข้าสตูแล้วคุณผู้ชมคือมัน สนุกมันเป็นเรื่อง ลี้ลับไง ไม่ แต่ ว่าเราก็เคยคุยกันนะว่าแบบ ในเมื่อโลกใบเนี้ย อืม เออพูดแบบไม่ อาย เชื่อ ว่ามันต้องมีสิ มันต้อง มี นะ เออ
เรายังอยู่เป็นตัวเป็นกันอย่างได้ตั้งหลายล้านคน
มันก็ต้องมีดาวดวงอื่นบ้างแหละที่แบบมีสิ่งมีชีวิตอยู่